สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่
ซึ่งจะลงสนามกันในช่วงเย็นวันนี้แล้วนะครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือการเปิดจำหน่ายเสื้อครบรอบ หนึ่งร้อย ปี

ติดตามได้จากคุณวิลวิทเจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
เหนือจากการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับนะครับ

วันนี้ครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการเปิดจำหน่ายเสื้อครบรอบหนึ่งร้อยปี

ซึ่งมีกลุ่มแฟนฟุตบอลที่สนใจมาต่อคิวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
นี่เป็นบรรยากาศของแฟนฟุตบอลที่ต่อคิวเข้าซื้อเสื้อหนึ่งร้อยปี
หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ซึ่งแฟนฟุตบอลจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ
ก็ได้มาต่อคิวเข้าซื้อทั้งบริเวณหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน

ก็คือบริเวณตรงข้ามสนามราชมังคลากีฬาสถานอาคารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ

เสื้อทีมชาติไทย หนึ่งร้อย ปีจะเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไป
ขณะที่เกรดปกติในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง คนซื้อได้ สอง ชุดครับ
ทางผู้จัดนั้นเปิดรับบัตรคิวเริ่มในเวลา สิบสองนาฬิกาครับ
แต่แฟนฟุตบอลไทยนั้นก็ได้นัดคิวซื้อเสื้อด้วยตนเอง
ด้วยการนำปากกามาเขียนคิวไว้ที่บริเวณข้อมือนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจแล้วก็แสดงให้เห็นว่ากระแสของการซื้อเสื้อครบหนึ่งร้อยปีทีมชาติไทยนั้นมีล้นหลามทีเดียวครับ
แฟนฟุตบอลบางส่วนเปิดเผยนะครับว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดและต้องการจับจองเป็นเจ้าของ
ปีละปีแรกและปี ที่เราจะได้ถ้วยมาครองอีกปีหนึ่งก็ได้

เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานตอนห้าโมงครึ่งครับ
มาถึงที่นี่ก็ตอนเช้าผมตั้งใจจะมาซื้อเสื้อทีมชาติไทย

โดยมีความตั้งใจต้องเป็นเจ้าของให้ได้ครับ
โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบสะสมเสื้อบอลอยู่แล้ว
และปีนี้ผมตั้งใจจะสะสมให้ได้ให้ครบแปดสิบตัว

และเป็นโอกาสดีที่เสื้อทีมชาติไทยตัวนี้
จะเป็นเสื้อทีมชาติไทยตัวแรกของผม

ไทยรัฐทีวีนั้นก็ได้เตรียมลานกิจกรรมไว้ให้
กับแฟนฟุตบอลที่ไม่มีตั๋วเข้าชมนะครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายให้ได้ร่วมสนุกกันครับ
คุณผู้ชมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน
ขณะที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับซีเรีย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดบรรยากาศ
และรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ